และอย่างที่บอกว่าสโมสรกีฬาหลายสโมสรที่ให้กำลังใจนี่ก็เป็นหนึ่งในสโมสรนั้นนะคะ
สโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเขาบอกว่าเตรียมแล้วที่จะรับขวัญทีมฟุตบอลหมูป่า
ถ้าเกิดออกมาได้เนี่ยเขาบอกว่าจะให้ตั๋วชมฟุตบอลทีมเชียงรายตลอดชีวิตไปเลยนะคะ

บ้านแถวแม่สายก็ไปดูเชียงรายยูเนเต็ดเตะฟุตบอลเลย ค่ะ
ในปรัชมาลารัฐผู้จัดการทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยเปิดเผยนะคะบอกว่า
นายมิตติติยภัยรัตน์ประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือทีมหมูป่าคาเดมี่แม่สายทั้ง สิบสาม รายทันที
โดยจะให้ตั๋วชมฟุตบอลทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดฟรีตลอดชีวิตทันทีค่ะ
และยังจะรับทีมหมูป่าคาเดมี่เข้าร่วมทีมเยาวชนสิงห์เชียงรายด้วยนะ
แล้วก็จะส่งเข้าศึกษาด้านวิชาการและด้านกีฬาฟุตบอลค่ะ
และยังร่วมกันสวดมนต์ภาวนาให้น้องๆแล้วก็โค้ชทั้ง สิบสาม รายกลับออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้โดยเร็วค่ะ
ตอนนี้ทั้งนักเตะและทีมงานทุกคนนะครับมีความเป็นห่วงมากและมีความเป็น
คือเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้เรามีกำลังใจ
ในการที่จะต้องลงเล่นคว้าชัยชนะ

ถือว่าเสพกันตลอดเลยครับถือว่าอัปเดตกันตลอดเลย
ทุกคนพยายามที่จะหาข้อมูลสอบถามกันตลอดครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอข่าวที่เป็นทางการอีกทีนะครับ
นอกจากนั้นค่ะสโมสรฟุตบอลชั้นนำของประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นเมืองทองยูไนเต็ดนะคะบุรีรัมยูไนเต็ด
บางกอกกลาส เอฟ ซี บางกอกยูไนเต็ด แล้วก็ชลบุรี เอฟ ซี ด้วย
เรียกว่ามากันหมดเลยไม่ว่าจังหวัดไหนให้กำลังใจเต็มที่นะคะ
ก็ในมวลหมู่ของนักฟุตบอลในไทยนะฮะ
ต่างประเทศเขาก็ให้กำลังใจ
แล้วก็คอยส่งกำลังใจให้อยู่ด้วยนะครับ